ไปขอโชคสารพ่อปู่พญางูใหญ่ที่วัดเขาบางทราย
ใครอยากได้อะไรเด็ดเขาว่ากันว่าให้ตามไปที่นี่เลย

เขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
อย่างที่เห็นนี่ล็อกประตูเอาไว้แบบนี้นะขังจริงไหม
ขังจริงมันคนละขัง
ปิดประตูเนี่ยก็คือขังเอาไว้ไม่ให้ออก

นี่คือสารพ่อปู่พญางูใหญ่นะคะ
อยู่ในวัดเขาบางทรายตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มาก

ให้โชคมาแล้วแบบแม่นเป๊ะแม่นเป๊ะ
และในวันนี้เธอกับคุณแม่ของเธอ

แล้วก็งั้นขอเพิ่มอีกสักงวดก็แล้วกัน

ซึ่งผู้ที่ขอโชคอยู่ที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะ

คุณแม่จริงจังมากเนี่ย
คือคุณแม่เห็นว่าลูกสาวเคยได้

คุณแม่เนี่ยค่ะล้วงตะก้าปิงปองเนี่ย

ว่าเพื่อนแกจัดเองเหรอ

ส่วนตัวของคุณแม่นะคะ

คุณไปถึงอ้าวไหนไม่เห็นมีลวงไม่ใช่นะคะ

คุณพูดเป็นเลื่อยเปื่อย

มันแปลกเหรอ

ให้เพลินแล้วลืมดูเมื่อกี้แหละ

อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
คุณต้องใจสามศูนย์นะจ๊ะ
ดูกันแบบเพื่อความบันเทิง
ย้ำตรงนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ส่วนใครจะทำตามคุณแม่ก็ไม่ว่ากัน